หลายคนต้องการคำตอบเลยนะคะสำหรับกรณีที่เพจอยากดัง
ผู้หญิงคนนึงตั้งคันได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถจะฉีดวัคซีนได้
ซึ่งก็เป็นวัคซีนของไฟเซอร์ตามข้อกำหนดที่ระบุเอาไว้
เธอก็ไปฉีดไฟเซอร์เข็มแรกผ่านไปไม่เป็นไร
ที่สองฉีดไปปุ๊บรู้สึกถึงความผิดปกติ
จากลูกที่เคยดิ้นบ่อยไม่ดิ้นอีกเลย
ก็เลยไปหาคุณหมอสรุปแล้วแอนตราซาวออกมา
เด็กหยุดหายใจและเสียชีวิตแล้วในคัน โอ้โห
เธอบอกว่าเธองงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตลอดเจ็ดเดือนกว่าที่ไปตรวจไปอะไรมาเนี่ย
แข็งแรงดีทุกอย่างแล้วเจ็ดเดือนแล้วมันไม่น่าจะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรอีกแล้ว
ทุกคนเลยตั้งเป้าไปว่าเป็นเพราะฉีดไฟเซอร์หรือเปล่า
เพราะหลังจากที่โพสต์เรื่องนี้ไปเนี่ยก็มีเคสคุณพ่อคุณแม่สองสามเคส
ทักมาหาในเฟซบุ๊กเหมือนกันว่าเขาเจอเคสแบบเดียวกันเลยคือ
หลังจากฉีดไฟเซอร์แล้วเด็กไม่หายใจและเสียชีวิต
ลองดูครอบครัวนี้กันก่อนนะคะ
ครอบครัวนี้เขาเขียนเรื่องราวเอาไว้เป็นฝ่ายสามีค่ะ
ที่มาลงไว้เพราะอยากได้คำตอบที่ชัดเจน
เขาบอกว่าแฟนตั้งท้องได้เจ็ดเดือนเสร็จแล้วไปหาคุณหมอตรวจสุขภาพตลอด
ทำตามหมอบอกทุกอย่างรวมถึงการฉีดไฟเซอร์เนี่ย
หมอก็เป็นคนแนะนำเขาก็เลยไปฉีด
แรกไม่เป็นไรอาจจะมีการปวดแค้นนวงแขนบ้างตามปกติ
แต่เข็มที่สอง สิบสามกันยายนไปฉีดมาปุ๊บ
เริ่มรู้สึกผิดสังเกตเพราะว่าลูกเริ่มไม่ดิ้นสุดท้ายเลยรีบไปหาหมอ
หมอตรวจตอนหกโมงเย็นแล้วออกมาแจ้งว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าเด็กไม่หายใจจับชีพจรไม่ได้แล้วแต่ไม่สามารถบอกได้ว่า
เสียชีวิตจากเหตุการณ์เพราะอะไรอืมยังตอบไม่ได้ครับ
จะรู้ก็ต่อเมื่อต้องให้เด็กเนี่ยคลอดออกมาก่อน
ที่ต้องใช้คำว่าคลอดคือไม่สามารถผ่าออกมานะตอนนี้ได้ด้วย
คือตอนนี้เด็กในคันเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะครับ
แต่ผ่าออกมาไม่ได้เพราะว่ามีโอกาสสูงที่คนเป็นแม่เนี่ยอาจจะตกเลือด
แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยต้องรอให้คลอดออกมาเอง
คือเธอต้องอุ้มท้องลูกที่ไม่มีลมหายใจแล้วอะ ครับ
อยู่แบบนั้นจนกว่าจะคลอดออกมาเองจนกว่าปากมดลูกจะเปิดนะคะ
สามีคนนี้คือนายธนวัฒน์ธาริรัฐอายุเพิ่งจะยี่สิบสามปีเองค่ะ
เขาบอกว่าก็ไปฝากท้องที่โรงพยาบาลรัฐย่านสามเศษกรุงเทพ
ตั้งแต่ตั้งท้องมาจนอายุคันเนี่ยเจ็ดเดือนกว่าแล้ว
ก็ไม่เคยมีอะไรผิดปกติเลยจนกระทั่งมาฉีดวัคซีนเข็มสองนี่แหละ
ตอนฉีดเนี่ยสิบสามกันยายนฉีดตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ
ระหว่างรอดูอาการสามสิบนาทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่พอประมาณสักชั่วโมงนิดผ่านไปกลับมาถึงบ้าน
รู้สึกว่าลูกในท้องไม่ดิ้นค่ะทาง แม่ยายอะค่ะ
แม่ของภรรยาก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลสุดท้ายหกโมงเย็นถึงได้รู้ว่า
เด็กเสียชีวิตแล้วนะคะซึ่งคุณหมอก็บอกว่า
ยังไม่สามารถบอกสาเหตุที่แน่ชัดได้อาจจะติดเชื้อหรือเปล่า
อาจจะเป็นโรคพันคอหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจครับ
แต่เขาบอกว่าผมสงสัยวัคซีนสงสัยว่ามันเป็นเพราะไฟเซอร์หรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าภรรยาเนี่ยต้องอุ้มท้องลูกที่ไม่มีลมหายใจอยู่
วันนี้เป็นวันที่สามแล้วเพราะว่าต้องใช้ยาเหน็บเพื่อให้ปากมดลูกเนี่ย
มันเปิดเต็มที่แล้วก็ให้เด็กคลอดออกมาเองตามธรรมชาติ
ผ่าคลอดเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะตกเลือดสูงที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้เพราะเขาอยากรู้ว่า
อะไรทำให้ลูกของเขาเสียชีวิตเกี่ยวข้องกับวัคซีนจริงไหม
แล้วก็ไม่อยากที่จะให้พ่อแม่คนไหนต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้โดยเฉพาะคนที่ตั้งใจอยากจะมีลูกมาก
เพราะว่าเขากับภรรยาก็คือมีความตั้งใจแล้วอยากจะมีลูกจริงๆหลังจากโพสต์นี้ไปนะคะมีสองครอบครัวประสบการณ์เหมือนกันเลยทักมาหาเขาค่ะ
บอกว่ารายแรกเนี่ยน้องสาวท้องเจ็ดเดือนเหมือนกันฉีดไฟเซอร์เด็กหยุดหายใจ
แล้วก็ส่งเนี่ยส่งรูปทารกมาให้ดูเลยว่าเนี่ยคลอดออกมาแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้เพราะว่าหยุดหายใจตั้งแต่ในท้อง
อีกรายหนึ่งเป็นฝ่ายพ่อนะคะอีกเคสหนึ่งเนี่ยทักมาหาเขาเหมือนกันว่า
ผมเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเลยผมก็เสียลูกไปหลังฉีดวัคซีนเหมือนกัน
แต่เคสของรายที่สองเนี่ยไม่ใช่ไฟเซอร์นะคะแต่เป็นแอสตราเซเนกา
ครับคือตอนที่แฟนเขาท้องประมาณหนึ่งถึงสี่เดือนเนี่ย
ลูกก็แข็งแรงปกติดิ้นได้ จนกระทั่งสิบห้าสิงหาคม
คุณหมอแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้า
ก็เลยพาแฟนไปฉีดวันที่ สิบเก้า สิงหาคมฉีดแอสตราเซเนกา
ช่วงนั่งดูอาการเนี่ยปกติแต่พอกลับบ้านปุ๊บเนี่ยอยู่ไข้ขึ้นสูงไม่มีแรง
พอหมอนัดตรวจ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าหัวใจลูกไม่เต้นแล้ว
อัลตราซาวดูก็พบว่าลูกเสียชีวิตแล้วค่ะ
คือเขาให้ผลว่าเด็กอาจจะดิ้นแรงจนทำให้สายสดือเนี่ยมาพันคอได้
แต่อันตราซาวน์ดูก็ไม่เจอว่าสายสายสดือเนี่ยพันคอนะ
ใช่ครับคือคุณหมอเป็นคนยืนยันเองว่าอันตราสาวแล้วไม่เจอสาเหตุ
จนทุกวันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่เจอสาเหตุ
ต้องรอแฟนผมคลอดออกมาก่อนควรผ่าเลยครับ
เพราะว่าคือเด็กเสียไปแล้วแล้ว คือแฟนผมต้อง นอนแล้วก็มีลูกอยู่ในท้องอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าเด็กที่เสียไปแล้วจะทำให้แฟนผมเนี่ยมีอาการอะไร
คือผมไม่อยากจะเสียแฟนผมไปด้วยครับ
เขาเริ่มปวดท้องเริ่มเรื่อยขึ้นขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยครับ
คือเขาก็ปวดทั้งกายปวดทั้งใจคือมันเจ็บไปหมดเลยครับ

ใช่ครับคือขอคุยกับผมเขาก็ร้องไห้ตลอด
คือเขาก็พยายามเรียกลูกให้ตื่นให้ตื่นแต่มันมันคือความจริงก็ลูกไม่ตื่นอยู่แล้วอย่างนี้ครับ
ข้อสังเกตว่าทำไมผม ฉีดวัคซีนมาเนี่ยลูกผมถึงเสียชีวิตภายในวันนั้นเลย
แล้วในไม่กี่ชั่วโมงคือก่อนหน้านี้คือ แข็งแรงดีทุกอย่างไม่มีอาการแทรกซ้อน
มันก็เลยเป็นข้อแรกที่ผมตั้งสังเกตว่าเออทำไมถึงถึงฉีดวัคซีนแล้วน้องเสียภายในวันนั้นเลยครับ มันมัน
มันรู้สึกแย่และเราก็เป็นห่วงสภาพจิตใจของลูกเรา
ว่าลูกเราต้องเสียใจมากเพราะว่า เขาเขาถนอมของเขากันมา
เพราะเราเห็นการดูแลของพวกเขาแล้วเราก็เออ
แล้วเราก็ต้องเขาก็ให้เราเข้าไปหาลูกเราก็เห็นลูกเราเราก็ เห็นลูกร้องไห้เราก็ ทนไม่ไหวอะเนอะ
การเป็นแม่ และสภาพจิตใจลูกเราก็แย่
ล่าสุดบ่ายวันนี้โรงพยาบาลก็ติดต่อมานะคะว่าเดี๋ยวจะให้ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังบอกอยู่ดีค่ะว่ายังไม่สรุปสาเหตุได้จนกว่าจะให้เด็กคลอดออกมา
ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้โหท้องเพิ่งจะเจ็ดเดือนกว่ารอคลอดเนี่ยมันไม่
ข้างในมันไม่แบบหูเด็กไม่ตายนานเกินไปหรือเปล่า
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาจะใช้ยาเหน็บเพื่อเร่งให้ปากช่องคลอดเนี่ยเปิดเร็วขึ้นนะคะ
ไม่ได้รอจนครบเก้าเดือนแล้วให้คลอด
ซึ่งทางโรงพยาบาลบอกแล้วว่าตอนนี้ปากมดลูกเริ่มเปิดเพิ่มเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็น่าจะคลอดออกมาได้ภายในหนึ่งถึงสองวันนี้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
จากนั้นก็จะตรวจสอบอีกทีนึงว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องในท้องเนี่ยเพราะอะไร